เรามาดูเรื่องนี้ฮะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่ง
ต้องรำได้ไหม ต้องรำด้วยแต่เราจะได้ลอยกระทงหรือไม่
นี่ต้องฟังใครดีครับนี่ระหว่างรัฐมนตรีท่องเที่ยว
หรือฝั่งทางนู้นคุณฝั่งน้ำเงินของคุณนะฮะ
นายกรัฐมนตรีพลเอก ประยุทธ์เอาจริงดิฉันงงไปหมดแล้วเออ
เมื่อวานนี้ตามข่าวเอ๊ะสรุปจัดเอ๊ะไม่จัดเอ๊ะหรือยังไงกันแน่
เอาเป็นว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากกรณีที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการ

มีการเปิดเผยเรื่องของการเปิดประเทศ
เปิดประเทศตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย

ผลการตอบรับเป็นอย่างไร
นายพิพัฒน์บอกว่าดีมากครับ

จะมีกิจกรรมอะไรที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกหรือไม่

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้สั่งการมาแล้วให้จัดงานเขาดาวน์ทั้งห้าภาค

ส่วนจะเป็นจังหวัดใดทางกระทรวง
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะพิจารณา
นักข่าวก็ถามอีกและสิ่งนี้กลายเป็นประเด็น
ถามว่าแล้วลอยกระทงที่จะถึงนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน
ยังไงดีครับท่านรัฐมนตรี
อนุญาตให้จัดเป็นปกติได้หรือไม่นะครับ

กิจกรรมลอยกระทงในบางพื้นที่ที่อยู่ในข่ายจังหวัดสีแดงเข้ม
ขอให้ไปจัดในช่วงเทศกาลเขาดาวน์ปีใหม่เลยทีเดียว
คุณก็เลยถูกตีความเอาไปเผยแพร่กัน
ว่าห้ามจัดงานลอยกระทงปีนี้
งดจัดลอยกระทงในปีนี้แล้ว
เอาไปรวบทีเดียวเป็นงานเขาดาวน์ไปเลย
นี่ฮะเทศกาลลอยกระทงไม่สามารถจัดได้
เพราะเวลากระชั้นชิดด้วย

และขอยกยอดไปไว้ในช่วงปีใหม่ไปเลยทีเดียว
ทีนี้ครับมันก็เป็นคำถามจากประชาชน
อ้าว ไหนว่าอาจจะให้จัดงานลอยกระทงปีใหม่อะไรด้วยเลย
ต้องไปถามนายกไหมนายกว่ายังไง
เอาจากปากของนายกเลยว่ายังไงบ้าง

มีคนเข้ามาแก้ต่างให้นายก

ใช่คุณธนกรโฆษกรัฐบาลบอกว่าเอาจริงนะ
เรื่องที่พูดมามันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
แล้วก็ย้ำบอกว่านายกน่ะไม่เคยพูดเรื่องนี้
ยืนยันด้วยว่าแต่ละจังหวัดจัดงานวันลอยกระทงได้
แต่จะต้องเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือทั้งประชาชนภาคประชาชนด้วยผู้ประกอบการเอง

นายพิพัฒน์รัชกิจประการก็แจงสื่ออีกรอบหนึ่งคุณ

สื่ออีกรอบบอกว่าพวกคุณเข้าใจผิดนะครับ

จริงแล้วนายกไม่ได้ห้ามจัดกิจกรรมลอยกระทง
ตามที่สื่อรายงานอาจจะมีความคาดเคลื่อนกัน
แต่นายกแค่บอกว่าถ้าจะจัด
ต้องดูเรื่องของมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าให้เป็นอย่างดี
เข้มข้นเรื่องของมาตรการ
แล้วก็ห่วงใยในพื้นที่สีแดงเข้มสีอะไรต่างเหล่านี้ด้วยนะครับ
แต่ถามว่าจัดได้ไหมจัดได้ เมื่อวานจบไป
เพื่อความชัดเจนแจ่มแจ้งกระจ่างชัดยังไงดีคุณ
เพราะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดงาน
มหากรรมวิทยาศาสตร์แห่งชาติ แล้วก็ออกมาคุยกับนักข่าว ใช่ค่ะ
นักข่าวของเราคุณ สิริวัณรักษัตริย์คุณต่าย สิริวัล
โอ้โหถามนายกนายกตกลงท่านให้จัดลอยกระทงไหมคะ
นี่ทีแรกคุณสิริวัลก็กล้ากลัวเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะนายกจะตอบมาด้วยอารมณ์ไหนอารมณ์ดี
หรือว่าหงุดหงิดฉุนเฉียว คุณสิริวัลบอกว่าเดี๋ยวท่านนายกวักใส่หรือเปล่า
แต่ไม่เป็นไรเราเป็นสื่อเราก็ต้องถามให้ชัดเจนนะครับ
เพื่อฟังจากปากนะฮะไม่ว่าใครจะแก้ต่างให้ใครยังไงก็ตาม
นายกพูดว่ายังไงฟังไหม ครับ ฟังค่ะ คือตอนแรกก็คงมีการเข้าใจผิดกันที่เขาเลือกเงินอยู่ในสบคนะอันนี้สบคได้พิจารณาในชั้นต้นแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
การจัดงานนะจ๊ะนายกก็ให้ โฆษกแถลงออกมาแล้วนะก็เป็นไปตามนั้นแหละ ก็ระมัดระวังมีมาตรการเฉพาะออกมาไม่ใช่ทำแบบเดิม
ก็เท่ากับตามโฆษกใช่ไหมโฆษกคือโฆษกรัฐบาล

ซึ่งแถลงออกมาบอกว่านายกอนุญาตให้จัดได้ลอยกระทง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ใช่ค่ะ

คือถ้าสมมุติเกิดว่ามีมาตรการที่ดีเนี่ยโอเคมันก็จัดได้
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่ป้องกันดีมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
เออนะครับเอาเป็นว่าสรุปอีกนิดหนึ่ง
คือจัดได้ฮะลอยกระทงแต่ว่าต้องอยู่ในมาตรการนะครับ